พาไปดูคลิปของนักดนตรี
เขาเป็นนักดนตรีเดี่ยวเป็นศิลปินเดี่ยวเลย
เล่นกีต้าตีกลองเป่าเมาส์ออร์แกนร้องเพลง
ทำได้ยังไงเจ๋งจริงไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
พอเป็นเพลงนี้คุณร้องเพลินเลยนะ คล่องเชียว

เป็นคลิปที่เราไปสืบเสาะแสวงหามาจากโซเชียลนี่แหละคุณผู้ชม
หลายคนเขาก็แชร์กันมากมายเลยนะคะ
โด่งดังมากเพราะว่าความสามารถพิเศษในการเล่นดนตรีหลายชิ้นแบบนี้ของคุณพี่เขาเนี่ยนะคะ
เราก็เลยไปสืบจนเจอตัวมาว่านี่คือพี่ไก่สมปองอุมา
ฝึกความสามารถทางด้านดนตรีมีมือดีดกีต้า
เท้าตีกลองปากก็เป่าเมาส์ออร์แกนไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยคุณ

พี่ไก่ก็เลยเล่าให้เราฟังบอกว่าตัวเองเริ่มเล่นดนตรีจากการเปิดหมวกธรรมดาธรรมดานี่แหละ
แต่ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจไงก็เลยหาอุปกรณ์มาเพิ่มก็คือเมาส์ออร์แกน
จนมาถึงเพิ่มกลองมาด้วยแบบนี้นี่แหละค่ะ

คือเขาบอกว่าทั้งหมดนี้ฝึกมาจากยูทูปในต่างประเทศนะคุณ

ใช่เน้นฝึกการแยกประสาทนึกออกไหมลองจังหวะมาเรื่อยจนมาลงตัวแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็เริ่มอุปกรณ์แบบให้มันเข้ากันแล้วให้มันแบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
เป็นแบบดัดแปลงอุปกรณ์การเล่นดนตรีให้มันเข้ากับตัวเราเองนี่แหละ
จนมีครบทุกอุปกรณ์คือไปคนเดียวก็เล่นดนตรีได้ทุกอย่างร้องเพลงได้ด้วย
ปกติแล้วเนี่ยพี่ไก่เขาทำงานโรงงานค่ะก็จะมาเล่นดนตรีในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุด
หรือว่าจะไปเล่นงานจิตอาสาบ้างบางคนก็จ้างไปเล่นบ้างนะคะ
เรียกว่าไปที่ไหนก็สร้างความสุขสนุกสนานให้กับคนที่ดู
แล้วก็หยุดมองสนใจในความแปลกใหม่กันทุกสถานที่เลยจริงนะคะ
เป็นการเล่นดนตรีแบบที่ไม่ใช่ง่ายคุณนึกออกไหม
แค่เล่นดนตรีชิ้นเดียวเนี่ยมันก็ยากแล้ว

ใช่ค่ะเราต้องทำอะไรที่โลกจำนะคะ

สร้างความภูมิใจให้กับเรามากปรบมือรัวไปเลย
ใครสนใจอยากจะติดต่อคุณพี่ไก่เนี่ย
โชว์ไปเล่นที่ไหนก็โทรไปเลย

ดนตรีนะโอ้โหสุดยอดจริง
แยกประสาทเล่นเครื่องดนตรีแต่ละอย่างไม่ง่ายคุณ
เอาแค่กินข้าวอย่างเดียวบางทีแล้วเข้าไป
คุณเคยไหมกินข้าวไปโทรศัพท์ไปเนี่ย